ท่านผู้ชมครับที่มุกดาหารเนี่ยมีการแข่งจักรยานชิงแชมป์ประเทศไทยกันอยู่นะฮะ
ชิงถ้วยพระราชทานด้วยนะครับมีกระบะคันหนึ่งเขาขับมาบอกว่าโอ้โห
นักปั่นจักรยานเนี่ยขวางทาง กีดขวางทางเขา
ต่อว่าด่าทอจอดรถลงมาจะเอาเรื่องเอาราว แล้วถือปืนลงมาด้วย ค่ะ โอ้โห
หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นเนี่ยไปดูนะฮะ

แต่เอาปืนลงมาด้วย นี่นักแข่งจักรยานสองคนนี้นะครับโดยเฉพาะคนนี้นะฮะเสื้อฟ้าเนี่ยฮะ
แย่งปืนมาได้ แล้วเอาเก็บไว้ข้างหลังแล้วเดินถอยหลังหนีอย่างนี้เลย
หลายคนเห็นคลิปนี้บอกโอ้โหอย่างนี้เนี่ย

เอาตรงมองไม่ทันมองไม่ทันด้วย เป็นเจ้าหน้าที่แน่ เห็นไหม

เต็ปแบบการแย่งปืนมาแล้วก็เอามาให้เก็บไว้ด้านหลัง

เราตรวจสอบแล้วนะฮะเป็นทหารอากาศนะฮะ

ช่วยห้ามช่วยกันกันนะครับทุกผู้ชมครับเสื้อลายนี่ขับกระบะนะ
ไม่รู้ว่าโอ้โหไปโมโหโกรธาเขาขนาดไหนนะครับเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ
ช่วงเย็นเย็นถนนมุกดาหารดอนตานตะบนศรีบุญเรืองอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะครับ
ถูกต้องนี่ตามยุทธวิธีหมดเลย ค่ะ อ่าแล้วไม่ได้คืนให้นะฮะ
คนขับกระบะนี่จะเดินเอาปืนคืนอีกใครก็จะไปให้คืน
คุณลงเอามาโอ้โหนี่เห็นไหมเขาแย่งมาฟึบเนี่ย เดี๋ยวฟังเสียงผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์หน่อยนะครับ
รถกระบะเขา บีบแตรใส่จักรยานครับผม แล้วก็จักรยานเขากลับรถมาแล้วก็ เห็น เกิดเรื่องทะเลาะวิวาทกัน
อาวุธขึ้นมาแต่ว่า เอามาเหน็บไว้ที่เอวนะครับ
สุดท้ายตำรวจสพเมืองมุกดาหารมาระงับเหตุนะฮะ
ก็ตรวจยึดปืนไปแจ้งข้อหากับคนขับรถกระบะเจ้าของปืนเนี่ย
เรื่องของการพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
ยึดปืนและกระสุนหกนัดนะฮะ
เดี๋ยวนี้ขับรถเขาพกปืนกันด้วยเหรอคะเนี่ย
แล้วลงมาเนี่ยมีเรื่องมีราวเนี่ยฮะถือปืนลงมาด้วย

อย่างนี้เขาแย่งปืนมาไม่ได้เนี่ยไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับเราสอบถามความคืบหน้าเรื่องนี้นะครับ
ทางสพเมืองมุกดาหารบอกว่า
ผู้ชายที่ขี่จักรยานนักแข่งจักรยานเนี่ยเป็นทหารอากาศ
ยศพันธาอากาศเอกเป็นนักกีฬาแข่งจักรยาน

คนขับกระบะเนี่ยเมื่อวานเนี่ยตอนเย็นเนี่ยบอกขับรถมา
แล้วมีนักแข่งจักรยานเนี่ยกีดขวางทาง

โมโห ก็เลยแบบเหมือนกับไล่ตามต่อว่า
ด่าทอเขาแล้วก็ไปจอดรถแล้วลงไปเอาเรื่องเขาถือปืนลงมาด้วย
แต่ว่าถูกนักแข่งจักรยานแย่งปืนมาได้
จากนั้นทางทหารอากาศที่แย่งปืนมาได้ที่เป็นนักแข่งจักรยาน
ยังไงก็ไม่ให้ปืนคืนกับคนขับกระบะ
คันนั้น สุดท้ายก็ถูกแจ้งความดำเนินคดีไปเรียบร้อยนะครับ
อย่างนี้พี่น่ากลัวมากเลยอะพี่
คือขับรถไปไหนมีเรื่องกับใครพี่เอาปืนลงมาอย่างนี้เลยเหรอ
ก็ถึงถามว่าขับรถต้องพกปืนกันเลยเหรอ
โอ้นะไม่ปืนก็ไม้ก็อะไรบ้างนะคะ